ลูกเยี่ยมครับชวนเมียตัวเองปลอมมาเป็นโจร
แล้วปล้นใครรู้ไหมฮะปล้นแม่ตัวเอง
เอาเท้าเหยียบคอแม่
เอาสากทุบหัวแม่กะจะให้หัวแม่กะจะให้แม่สลบ
แล้วมัดมือไพ่หลังอยู่แบบนี้
คุณผู้ชมถามว่าแม่จำได้ไหมว่าคนที่ปล้นเป็นลูกชาย
จำได้แค่เสียงแม่ก็จำได้แล้ว
แค่เห็นเสื้อผ้าของลูกชายคนนี้ไอ้โจรคนนี้

คือแม่บอกว่ามีช็อตปิดตาไงแล้วแม่บอกว่าแม่จำแม้กระทั่งกลิ่นอะ
กลิ่นของเสื้อผ้ากลิ่นน้ำยาซักผ้าได้
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ถือว่าอุกอาจมากนะ
โหดเยี่ยมมากนะครับเกิดขึ้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะฮะ
คือคุณกันจอมพลังแล้วก็ทีมงานและทนายความนะครับ
พานายธวัชชัยคำสายอายุสามสิบเอ็ดปี
และภรรยาเข้าพบภูมิกับการสพบ้านโป่ง
คุณธวัชชัยเนี่ยเป็นพี่ของคุณก่อเหตุคนก่อเหตุนะคุณเป็นพี่ชาย

พี่ชายก็โมโหน้องชายทำไมมาทำแม่แบบนี้
คุณกันเองก็โมโหเออทำไมลูกมาทำแม่แบบนี้นะครับ
คือพี่ชายมาพบคุณกันมาพบตำรวจบอกให้ช่วยจับกลุ่มตัวน้องชายให้หน่อย
น้องชายก็คือนายวรายุทธ์คำใสหรือว่านายปอนนะครับ
รวมถึงภรรยาของน้องชายก็คือนางสาวละอองดาว
ซึ่งเป็นน้องสะพ้ายของคุณธวัชชัยนะฮะ
คือสองคนนี้ทำไมรู้ไหมคุณปลอมเป็นโจรบุกมาที่บ้านของแม่ตัวเอง
ก็คือนางมณีรัฐคำสายอายุห้าสิบเจ็ดปีมัดมือไพ่หลัง
เงินสดไป สามพัน บาทแล้วก็สร้อยทองคำสามสลึง
ใช้สากตีหัวกะให้สลบคุณมีจังหวะหนึ่งใช้มีดจะแทงด้วยซ้ำ

แต่โชคดีนะที่คุณป้ามณีรัฐแย่งมีดมาได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้น
แล้วก็ถามว่าคุณป้ารอดชีวิตมาได้ยังไง
คุณผู้ชมคุณป้าเนี่ยโอ้โหบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เพื่อนบ้านเข้ามาช่วยเหลือได้นำส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมที่น่าตกใจคือคุณป้าเนี่ยเล่าให้ฟังบอกคุณป้านะ
นอนโรงพยาบาลแล้วก็ตอนฟื้นขึ้นมาปรากฏว่าตัวลูกชายคนกลางก็คือนายปอนเนี่ย
ทำทีทำท่ามานั่งเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาล
พอแม่ฟื้นลูกชายคนนี้ถามแม่แม่โดนใครเขาทำมา

ทั้งที่ตัวเองกับเมียเป็นคนทำแม่
ครับแล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณผู้ชมในใจแม่บอกเองนั่นแหละที่ทำฆ่าเองนั่นแหละที่ทำแม่
แต่ตอนนั้นแม่ไม่กล้าพูดเพราะว่านายปอนนั่งอยู่ข้าง
ก็อยู่ในห้องสองคนแล้วแม่ยังอยู่ในโรงพยาบาลกลัวโดนตีอีก
คุณผู้ชมฮะนายธวัชชัยซึ่งเป็นพี่ชายของคนก่อเหตุบอกว่าโหตัวผมเนี่ยโกรธมากนะ
เพราะว่าแม่จำได้อย่างชัดเจนว่าคนที่ทำร้ายแม่คือลูกชายคนกลางคนนี้
เพราะชุดที่นายปอนใส่วันเกิดเหตุแม่เป็นคนซักให้กับมือเลยนะ
และขณะที่จะจับแม่มัดมือปิดตานายปอนพูดขึ้นมาคำหนึ่ง
แค่คำคำนั้นแหละครับแม่ก็จำเสียงลูกชายได้
อีกทั้งที่ผ่านมาตัวนายปอนมักจะมาขู่ขอเงินแม่ซื้อเหล้าตลอด
พอขอไม่ได้ทำลายข้าวของแม่เนี่ยกะจะมาเก็บข้าวเก็บของ
หนีหนีออกจากบ้านนี้แล้วนะ แต่ตอนที่มาเก็บข้าวเก็บของนี่แหละอืม
นายปอนลูกชายคนกลางทำทีทำท่าเป็นโจรแล้วก็มาบุกปล้น โอ้โห
ฟังเสียงหน่อยฮะขออภัยยังไม่ยังไม่ฟังเสียง
ไปดูก่อนคุณผู้ชมฮะดูเฟซบุ๊คกันสักนิดหนึ่ง
นายปอนซึ่งเป็นคนก่อเหตุนะครับมีการโพสต์ภาพแม่นอนรักษาตัวเองที่โรงพยาบาล
พร้อมกับข้อความบอกว่าไอ้หน้าจุดเราต้องเซ็นเซอร์ไว้
ตัวไหนทำแม่กูไม่สนถ้ารู้เนี่ยกูไม่เอามึงไว้แน่
นี่เป็นภาพที่แม่กำลังนอนอยู่ที่เตียงแล้วดูสิคือเขาพยายามถ่ายรูปโพสต์เฟซบุ๊ก
ให้เหมือนว่าตัวเขาน่ะไม่ได้เป็นคนทำ ใช่ใครเป็นคนทำแม่กู
กูเอาไม่ไว้แน่คุณผู้ชมเนี่ยทำทีทำท่าเป็นว่าตัวเองไม่ได้ทำนะฮะ ค่ะ
แต่ทีนี้มันมีหลักฐานอะไรต่างชัดเจนไปหมด ใช่
มีวงจรปิดวันเกิดเหตุเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที
ขณะที่คุณป้ามณีรัฐผู้บาดเจ็บเนี่ยเปิดประตูเข้าบ้านตามปกตินี่นะครับ
จากนั้นเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
จะเห็นนางสาวละอองดาวก็คือคนก่อเหตุ
ซึ่งเป็นเมียของนายปอน นั่งรอดูต้นทางอยู่ที่รถจักรยานยนต์
ส่วนตัวนายปอนลูกชายคนกลางของคุณป้ามณีรัฐ

กระทั่งเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีครับหลังเพื่อนบ้านเนี่ย
ช่วยส่งตัวคุณป้ามณีรัฐไปโรงพยาบาลแล้ว
นายปอนและภรรยาเนี่ยได้มาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน

พอขี่มาถึงนะละอองดาวนั่งอยู่ท้ายมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
แล้วนายปอนเดินเข้าไปถามถามว่าไอ้กล้องวงจรปิดนี้มันจับภาพเห็นไหม
ถามกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านว่ามันจับภาพและภาพชัดไหม
และนายปอนก็กลับไปบ้านดื่มเบียร์
เชื่อไหมครับว่าตอนนั้นเจ้าของกล้องวงจรปิดเขาก็เอาภาพมาดูนะ
แต่ภาพมันไม่ชัดจริงภาพมันไม่ได้เห็นเหตุการณ์อะไรจริงนะครับ
เจ้าของกล้องหรือว่าเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์
ตอนนั้นนายปอนก็คงสบายใจว่าไม่มีกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน
สามารถจับภาพเขากับเมียในการกระทำกับแม่ได้
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะแต่เจ้าของบ้านหลังนี้
เจ้าของกล้องวงจรปิดบ้านหลังนี้มาตรวจดูภาพอีกครั้งหนึ่ง

มันเห็นไงว่าละอองดาวอยู่หน้าบ้านแล้วปอนเข้าไปในบ้าน
จังหวะนั้นก็ไม่ได้มีคนอื่นเข้าไปในบ้านแม่อีก
เป็นช่วงเวลาในการก่อเหตุชัดเจน
เพื่อนบ้านก็เลยเอาภาพเหล่านี้ไปให้ตำรวจ
ทำให้นายปอนและภรรยาถูกหลักฐานต่างมัดตัว
จนกระทั่งสามารถจับกลุ่มตัวไว้ได้
คุณผู้ชมทำทีทำท่ามาขอดูกล้องวงจรปิดบ้านเพื่อนบ้านนะ

ปอนเดินมาบอกเมียแล้วดูท่าทางแบบลุกลี้ลุกลน
สักพักหนึ่งก็คงจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาล

ท้ายที่สุดนะฮะคุณสารอนุมัติหมายจับเพราะหลักฐานชัดเจนนะฮะ
ว่าลูกชายคนกลางของคุณป้ามณีรัฐนี่แหละ

ปปล้นแม่เองไปทำร้ายแม่แทบตายนะฮะ
ปรากฏว่านายปอนยังโพสต์เฟซบุ๊กอีกนะ
คุณดิฉันอ่านเฟซบุ๊กแล้วเอาจริงนะ

คุณดูสินี่คนเป็นลูกโพสต์นะ
บอกว่าไอ้จุดประเด็นคือแม่กูแจ้งว่ากูเป็นคนทำ
แบบนี้กูจะเรียกแม่ต่อดีเปล่าวะ
โอ้โห ทำก็รู้อยู่แก่ใจ
ใช่ เออแล้วก็มาโพสต์แบบนี้
คุณผู้ชมฮะท้ายที่สุดตำรวจไม่เอาไว้ครับ
ตำรวจไปจับกลุ่มตัวนายปอนกับภรรยาคือนางสาวละอองดาว
มาไว้ที่ป้อมตำรวจเพื่อรอส่งตัวไปที่สพบ้านโป่ง
ปรากฏว่าคุณพี่ชายนะฮะแล้วก็ญาติคนอื่นเนี่ย
มาถึงระงับใจไว้ไม่อยู่เข้าไปนี่ ไปทุบหน้าเลยคุณ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะฮะตัวพี่ชายเข้ามา
รู้ว่าน้องชายซึ่งเป็นคนเกาะเหตุอยู่ในห้องที่ถูกควบคุมตัวไว้
พี่ชายดุยเข้าไปในห้องแล้วทำไมรู้ไหมคุณ
ซัดเขาให้เลยอะ ซัดเลยฮะซัดใครก่อนฮะ
ละอองดาวก่อนเพราะว่านั่งอยู่ใกล้ประตู
หลังจากนั้นก็ไปซัดน้องชายด้วยนี้ เนี่ยจังหวะนี้นะฮะ
หลังจากนั้นจะเข้าซัดน้องชายตัวเองตำรวจต้องมากันไว้แบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะนายปอนได้รับบาดเจ็บเป็นแผลแตกที่โหนกแก้มนะฮะ
ส่วนนางสาวละอองดาวได้รับบาดเจ็บบริเวณจมูกด้วยเหมือนกันครับ
พอพอพอ ไม่เอาไม่เอาตำรวจจับแล้วตำรวจดำเนินคดีแล้ว จับผมขังกับไอ้ปอนด้วยก็ได้ผมบอกเลยวันนี้ เมื่อกี้เห็นหน้าเขาแล้วเขาสะดุดใจบ้างไหมคะ ไม่ทันได้มองหน้าครับผมซัดไปก่อน เป็นไปได้ถ้าเกิดเขาออกมาเนี่ย จะถามอะไรเขาบ้างคะ มันทำลงได้ไง
แม่รักมันโคตรรักมันเลยปอนเลย ทีนี้ส่วนเรื่องทางกฎหมายเราเองก็ยืนยันว่าจะเรื่องที่สุด เอาเรื่องที่สุดแม่ก็เอาเอาเรื่องถึงที่สุด ดูสิ ใช่ นี่ถึงขั้นบอกเลยอะบอกว่าจับผมขังกับไอปอนก็ได้ พี่ชายก็ช้ำใจและโกรธมากนะ น้องชายทำแม่แบบนี้ได้ไง
คือคงจะไปซัดต่ออีกค่ะแล้วนี่คืออยู่กับภรรยาเขานะ

คุณผู้ชมฮะพอตำรวจต้องคุมตัวทั้งนายปอนแล้วก็นางสาวละอองดาวออกจากห้องเนี่ย
เพื่อไปต่อดำเนินคดีต่อที่สพบ้านโป่ง
ปรากฏก็เกิดเหตุวุ่นวายอีกนะครับเอาผ้าเพื่อคลุมเนี่ย
ปรากฏว่าจังหวะนี้แม่ของนางสาวละอองดาวมาปกป้องลูก

ส่วนญาติของคุณป้ามณีรัฐนะฮะ

คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ

เลยครับไม่ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แล้วทำไมแม่เขาบอกว่า ไม่ต้องพูด ลูกไม่ได้ทำ ลูกลูกแม่

ก็บอกลูกแม่เป็นคนดีก็ปกป้องนางสาวละอองดาว

ในการแจ้งข้อหานะครับตำรวจแจ้งข้อหานายปอนและนางสาวละอองดาวแล้วนะร่วมกันทำร้ายร่างกายและร่วมกันชิงทรัพย์นะฮะ
จากการตรวจปัสสาวะของนายปอนพบมีสารเสพติดอีก

ตำรวจต้องส่งไปตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
และหากพบความอื่นผิดอื่นอีกความผิดอื่นอีก
ทำร้ายบุพการีอะไรแบบนี้นะครับ
ล่าสุดภูมิกับการสพบ้านโป่งบอกว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน

ส่วนผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ต้องรอผลประมาณหนึ่งเดือน

ดังนั้นทั้งหมดทั้งดูมวลต้องดูผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์

จับอะไรจับต้องของอะไรในบ้านบ้างหรือเปล่า
ทำร้ายร่างกายแม่มีเลือดกระทรงกระเซ็นอะไรหรือเปล่า

นี่ขนาดกล้องวงจรปิดเพื่อนบ้านจับภาพได้
เห็นว่าเขาเข้าไปแต่ไม่เห็นจังหวะก่อเหตุหรอก
แต่จังหวะนั้นก็ไม่ได้มีใครเข้าไปในบ้านแล้วไง
ตำรวจบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ
ผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะ

แล้วก็อีกทั้งผู้ต้องหายังแจ้งความกลับพี่ชายของเขาอีก

ถ้าเกิดกลับใจไม่แจ้งความลูกชายนะ

เพราะบางทีคุณแม่อาจจะสงสารลูกชายอีก

ฝากขังต่อสารพรุ่งนี้พร้อมคัดค้านการประกันตัวไว้ก่อน
นะฮะ โอ้โห ข่าวนี้เดือดจริงค่ะ

ว่าลูกแบบนี้มาก่อเหตุ
แล้วฟังพฤติกรรมแต่ละอย่างไม่ไหวจริงค่ะ